ต่อกันที่คนนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวคิวทอง
อาร์มชุติมานี่เจียดเวลาคิวทองของเธอ
มาตลอดข่าวเมื่อเช้านี้ใช่ไหมคุณ เมื่อเช้านี้น้องเพิ่งมาจากเพชรบูรณ์ตอนกลางคืนนะ
เออเนี่ยพอมาถึงปุ๊บบันเทิงไทยรัฐคว้าตัวมาเลยค่ะมาเปิดใจทั้งเรื่องดราม่าคนปลาดอกไม้ใส่หน้าตอนขึ้นเวที
ไหนจะข่าวเฉาเตรียมโดนประจักรชัยหายทองคำเรียกร้องค่าเสียหายเหตุไม่ให้คิวตามสัญญา
รวมไปถึงเรื่องกุ๊กกิ๊กของหัวใจนะคะสวยเก่งขนาดนี้ทำไมยังไม่มีแฟน
จะเป็นพรีเซนเตอร์ชิ้นแรกชิ้นใหญ่ให้ฮือฮาเรียกว่าดราม่าเฉาขนาดไหน
ก็ฉุดความดังของเธอไม่ได้จริงค่ะ
ไม่ได้ลดหุ่นเลยค่ะแต่ว่าก็ เดี๋ยวช่วงนี้จะได้ถ่ายเหมือนเป็นถ่ายโฆษณาค่ะ
ก็ควบคุมตัวเองด้วย เป็นแนวอวดหุ่นอย่างนี้ไหมคะ?
ไม่ไม่ได้อวดค่ะแต่ว่าใส่ชุดแบบมีใส่กระโปรงด้วยค่ะ
ประมาณถึงหัวเข่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ปกติก็จะเห็นน้องอาร์มแบบลุคนี้ตลอด
ค่ะค่ะใช่ค่ะปกติจะเป็นเสื้อยืดเกงยีน
บัดนี้ก็สิได้ใส่กระโปรงแล้วเด้บัดนี้ พรีเซนเตอร์แม่นค่ะแม่น
ถามว่า มีไผ่มาจีบบอจังสิดีกว่าบ่ค่อยมีจ้ะ
ค่อยมีผู้บาวเขามาเลยนานแล้วค่ะมีปลาดอกกุหลาบปลาหน้าค่ะ

คิวเจ้าให้ให้ให้ยังค่ะประจักษ์ชัยเนี่ยค่ะ อ๋อ

ให้อยู่เด้ก็บ่แม่นว่าให้ก็ให้อยู่เด้จ้า แต่ว่าเพิ่นอาจสิสุนมาก็เลย
บ่ฮู้คือกันจ้ะเพราะว่าเพิ่นก็ติดต่อประสานงานกับผู้จัดการคนเก่าอีกเทื่อนึง
คือกันนะเพื่อนบ่ได้ประสานกับหนูนะจ้ะ
น้องอาร์มเนี่ยงานพรีเซนเตอร์บอกเลยว่าเธอต้องเต้นด้วยนะ